ความคืบหน้าน้องน้ำเมยฮะเด็กหญิงอายุหนึ่งขวบเก้าเดือน
นอนกินนมเล่นโทรศัพท์อยู่ในอ้อมกอดของพ่อ พ่อตื่นมาไม่เจอลูกสาวครับ
ซึ่งคาดว่าน่าจะตกลงไปในแม่น้ำลบบุรีที่อยู่หลังบ้าน
เหตุเกิดตั้งแต่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาครับ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูรบบุรีระดมกำลังกันนี่แหละคุณผู้ชม
นะฮะแล้วก็เอาเรือออกค้นหาสองวันแล้วในพื้นที่ลพบุรี
เขตติดต่ออำเภอบ้านแพรก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ยังไม่เจอ
ล่าสุดคุณผู้ชมเช้าวันนี้เก้าโมงครึ่ง เจ้าหน้าที่เตรียมจะเอาเรือออกค้นหาเป็นวันที่สาม
แต่ แต่ได้รับแจ้งจากทีมกู้ภัยอีกชุดว่า พบแล้ว พบร่างของน้องน้ำเมยแล้วครับ
น้องอยู่บริเวณกอผักตบที่เราเบลอภาพไว้ ริมตลิ่งฮะ
อยู่ห่างจากบ้านของยายน้องน้ำเมยมาเพียงสิบเมตรเท่านั้นในสภาพศพขึ้นอืด
น้องยังสวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้นสีชมพูซึ่งเป็นชุดเดียวกับวันที่น้องหายตัวไป
โอ้โหคุณตาสิครับ คุณตาของน้องน้ำเมยเลี้ยงหลานมาแต่แต่อ้อนแต่ออกนะครับ
พอรู้ว่าพบศพแล้วร้องไห้แทบขาดใจแล้วพูดโทษตัวเองอยู่นั่นแหละฮะ
นี่ครับดูสภาพคุณตา เลี้ยงทุกวันไม่เห็นไม่ไม่ให้หลานพัดสายตาเลย ให้พ่อแม่มาเลี้ยงยังไม่ไว้ใจเลย ไม่มีกระตา ไม่อยู่กับตา
น้องน้ำเมยไปแล้วแต่ที่จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดคือคุณตาท่านนี้นะครับญาติๆครับ
แม่ของน้องน้ำเมยเนี่ยเล่าบอกว่าก่อนน่าจะเจอศพนะมีเพื่อนของเธอคนหนึ่ง
ซึ่งก็เคยเลี้ยงน้องน้ำเมยนี่แหละนะครับฝันฮะ ฝันว่าน้องน้ำเมยเนี่ยจมน้ำอยู่หลังบ้าน
ไม่ได้ลอยไปไกล เธอก็เชื่อว่าลูกน่าจะมาสื่อสาร
แล้วทุกอย่างในวันเกิดเหตุก็เปิดทางให้ลูกเดินไปถึงจุดนี้
เพราะพ่อก็นอนหลับหมาก็ไม่เห่าคุณตาก็นอน
เหตุการณ์จึงเป็นเช่นนี้ไม่ได้โทษใครครับเพราะทุกคนเนี่ยดูแลลูกอย่างดีที่สุดแล้วครับ
มีเพื่อนฝันว่าน้องอยู่ในน้ำตรงกอไผ่ตรงนี้หลังบ้าน
เพื่อนบอกว่าไม่ได้พูดให้ใจเสียหนูก็ใจฝ่อตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าแล้วว่า
แล้วก็มั่นใจในคำพูดเพื่อนด้วยว่าน้องอยู่ตรงนี้
ก็ไม่ได้โทษใครแบบว่า รักกันทุกคน ไม่มีใครอยากให้เกิด
หนูไม่ได้โทษใครเลย ทุกอย่างหนูพูดกับพี่ตอนเช้าคือ
ทุกอย่างมันเปิดทางทำให้เป็นไปอย่างนี้พี่
คุณผู้ชมครับสำหรับจุดที่พบศพน้องน้ำเมยเนี่ยนะครับ
กู้ภัยเคยงมแล้วแต่ไม่เจอฮะนะครับเนื่องจาก มันลึกครับตรงนั้น
คือผู้ใหญ่เนี่ยยืนยังไม่ถึงพื้นอะ
ก็อาจจะติดอยู่กับรากไม้ใต้น้ำก็เป็นไปได้
กระทั่งร่างเนี่ยขออภัยนะฮะอืดก็เลยลอยน้ำขึ้นมา
เจ้าหน้าที่จะนำร่างส่งชนสูตร
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ มาดูเหตุ